คุณผู้ชมฮะส่วนคุณกันจอมพลังเปิดปฏิบัติการอีกแล้ว ใช่ค่ะ
วันนี้ไปพื้นที่สนจรเข้น้อย

นี่มีคนเดินตามไปถ่าย
กระทั่งรู้ว่าผู้ชายคนนี้นะคุณนะ

และท้ายที่สุดมานั่งขอทาน
ตอนนี้ยังใส่หมวกปิดหน้ากากอยู่ใช่ไหม
แต่พอเปิดหมวกนั่งขอทาน
เรามีคลิปใช่ไหมฮะตอนนั่งขอทานอยู่

ก็เหมือนแก๊งขอทานจีนข้ามชาติ

นี่กลายเป็นคนใหม่อีกคนนึงแล้วนะ
ที่เพิ่มขึ้นมาในลิสต์ของคุณกันจอมพลัง
ดังนั้นคุณกันจอมพลังก็เลยวันนี้
ไปเจอกับภูมิกับการสอนอจรเข้น้อย
ใช่ค่ะก็ไปเจอกับท่านผู้กำกับนะคะเนี่ยค่ะ
พันธบรวจเอกพันลบสำรานสมค่ะบอกว่า
คือพลเมืองดีมาบอกว่าเจอขอทานคนนี้นะคะ
หน้าตาแล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยคล้ายกันเลยกับเคสก่อนหน้า
แล้วก็คิดว่าต้องเป็นกลุ่มขอทานชาวจีนเดียวกันแน่
คุณกันบอกแบบนี้มีผู้ติดตามในเพจ
เห็นผู้ชายคนนี้นั่งขอทานอยู่ที่ตลาดเย็นแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่สอนอจรเข้น้อยอย่างที่บอกค่ะ
พฤติกรรมผู้ชายคนนี้ทำตัวน่าสงสาร
แล้วก็ทำตัวเหมือนตัวเองเนี่ยคือตาบอดเดินไม่ได้
พอถูกจับกลายเป็นจะพยายามลุกเดินหนี
มีการคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
แล้วจากนั้นขึ้นรถสองแถวไป
มีคนให้ข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้นั่งขอทานหกชั่วโมง

วันนี้เลยต้องมาตามค่ะว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังนี่

ขอทานคนจีนในไทยเป็นกลุ่มคนที่มีหนังสือเดินทางหมดอายุ
แต่จากการตรวจสอบไม่ใช่นะ
หนังสือเดินทางพวกเขายังไม่หมดอายุ

ช่วงนี้รัฐบาลเราไงเปิดฟรีวีซ่าคุณ

เรื่องฟรีวีซ่าผมขอไม่ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองนะฮะ
แต่ว่าก็จะมีแบบนี้แหละปะปนเข้ามาฟังเสียงคุณกันหน่อยค่ะ เดินขึ้นสองแถวนั่งสองแถว ไม่ได้มีแค่เป้านี้ที่ปรากฏตัวนะ มีอีกมีอีกคนในลิสต์ปรากฏตัวเหมือนกันนะครับเอาลูกมาด้วยนะแต่ตอนนี้ผมจะเอาข้อมูลนะครับมาให้ท่านผู้กำกับ
ภูมิกับเนี่ยช่วยดูนะครับเพราะว่าพวกเนี้ยมันต้องมีคนไปเฝ้าแหละเพราะว่ามันเทียวมาเทียวไปแล้วไหวตัวเร็วมาก
ในส่วนของฟรีวีซ่าผมไม่ได้โจมตีเรื่องการเมืองนะ
ผมแค่บอกว่ามันอาจจะมีคนหัวใส
ที่เห็นช่องทางนี้และเอาตรงนี้มาทำประโยชน์หรือเปล่า
ผมอยากถามว่าท่านเนี่ย เอาข้อมูลจากไหนครับ

ท่านท่านช่วยยืนยันผมหน่อยว่าคนเหล่านี้เข้ามาโดยที่พาสปอร์ตหมดอายุ

อันเนี้ยมันผอสามสิบไหมครับ
พอสามสิบนี่คือเป็นช่วงที่ฟรีวีซ่าไหมครับ

ตามรวบตัวได้เนี่ยคือตาม

แล้วก็จับกันไปแปดคนนะ
อันนี้คุณกันบอกกรณีนี้เป็นกรณีที่เก้า
แต่ถ้าทางในเชิงของตำรวจที่ทำงานบอกว่า

แต่คุณกันบอกว่าเพิ่มลิสต์เรื่อย

เชื่อว่ามีอีกนะคะทีนี้เนี่ยทางด้านของท่านนายกค่ะ

ก็พูดถึงว่าวัตถุประสงค์ของรัฐบาล

มันก็จะมีกลุ่มทุนจีนสีเทาแฝงตัวกันเข้ามา
ล่าสุดก็มีเรื่องของแก๊งขอทานจีนอีก
ท่านนายกว่ายังไงฟังเลยค่ะ ได้ติดตามอยู่ครับนะฮะ
สีเทานี่มันก็มีอยู่มานานแล้วนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของฟรีวีซ่าหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็ต้องเอ่อเราก็ต้องบริหารจัดการกันต่อไป แล้วเรื่องของคนจีนขอทานนี่ก็ไปเช็คดูแล้วนะครับ ก็เข้ามาก่อน นะครับ ตรงนี้ก็มีการจัดการไปนะครับ เราก็ต้องดำเนินตามกฎหมายไป ถ้ามีการ
ตอนในการเข้ามาถึงตรวจคนเข้าเมือง ทีนี้นะคะทางด้านของพันตำรวจตรีสุริยาค่ะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ

ก็สั่งการไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ครับ